กองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น
ทั้งในประเทศและต่างประเทศของปี สองพันห้า
จนต้องบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
เหตุการณ์ในวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับ
เริ่มต้นกับเหตุการณ์แรกครับเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
และสร้างความเศร้าสลดให้กับพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับ
เนื่องจากว่าคนร้ายลอบสังหารเจ้าอาวาสวัดป่าตอศรีเสียดหรือพระหมอนะครับ
หนึ่งในพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็สร้างคุณูปการให้กับชาวบ้านมาโดยตลอดนะครับ
สุดท้ายตำรวจสามารถนำตัวคนร้ายและผู้บงการนั้นมาลงโทษได้สำเร็จครับ
เช้าวันที่หนึ่งมีนาคมเกิดคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้พุทธศาสนิกชน
เมื่อคนร้ายรอบสังหารพระบัณฑิตสุปันทิโตหรือพระหมออายุ สี่สิบแปด ปี
เจ้าอาวาสวัดป่าตอศรีเสียดอำเภอเมืองอุดรธานีขณะออกบิณฑบาต
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงสั่งการให้พลตำรวจโทปัญญามาเม่น
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุมทีมสืบสวนสอบสวนมือดีเร่งคลี่คลายคดี
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานและเบาะแสข้อมูล จนทำให้รู้ตัวผู้ก่อเหตุ รวมถึงผู้บงการ
แต่การคลี่คลายคดีเริ่มติดขัด เนื่องจากเป็นผู้มีอิทธิพล
ประกอบกับหนึ่งในทีมสังหารยังเป็นตำรวจอีกด้วย
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
สั่งย้ายพลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
และพลตำรวจตรีบุญลือก่อบางอย่าง ผู้บังคับการกองบังคับการฝึกพิเศษ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และมอบหมายให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

และโอนคดีให้กองปราบปรามเข้ามาดำเนินการ
หลังตำรวจกองปราบลงพื้นที่
นำไปสู่การปูพรมค้นหาหลักฐานและพยานแวดล้อม

ซึ่งระบุว่าเห็นเหตุการณ์ขณะคนร้ายลงมือ

ตำรวจสามารถจับนายปัญจาชารีแสน
ลูกจ้างประจำวิทยาลัยสารพัดช่าง
ที่เป็นมือปืนได้ที่จังหวัดกาลสิน
แกะรอยเส้นทางหลบหนีจากกล้องวงจรปิด

ร่วมกับดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวาน
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนจังหวัดอุดรธานี

นำไปสู่การออกไม้จับดาบตำรวจชาญชัยและนายบุญนาคหงสาคำ
พนักงานขับรถสำนักงานชลประทานที่ห้าจังหวัดอุดรธานี
และสามารถจับผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

ศาลจังหวัดอุดรธานีจึงออกหมายจับนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์
หรือเสียบั๊กอายุ หกสิบสาม ปี
ประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลเอกอุดร

เป็นผลมาจากการสอบสวนดาบตำรวจชาญชัย
ที่รับสารภาพและซัดทอดว่า
รับจ้างจากนายบัญเจิดเป็นเงินสามแสนบาท
แม้ผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การสอดคล้องกัน
แต่นายบัญเจิดยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจน

ที่สามารถระบุได้ว่านายบัญเจิดอยู่เบื้องหลังทั้งหมด

คือความเข้าใจผิดจากปมเรื่องชู้สาว
ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ยังถูกคุมตัวไว้ที่เรือนจำจังหวัดอุดรธานี
และถูกคัดค้านการประกันตัว